คนหัวร้อนที่พูดถึงนี้เป็นพระ

คู่กรณีคือพระเจ้าวาดกับพระลูกวัดค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าอาวาสเนี่ยคือไปตักเตือนพระลูกวัดแหละว่า

โอ้โหเข้าไปทำร้ายร่างกายเจ้าอาวาสนะคะ
ถึงขั้นที่ต้องผ่าตัดตาเย็นนี้แล้วค่ะเจ้าอาวาส

หลังจากที่ถูกพระลูกวัดทำร้ายค่ะ

ภายในวัดควนยานควนยวนนะคะอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง

ต้องนำตัวพระอธิการสมคิตอายุเจ็ดสิบสองพันศาแล้วค่ะ

เพราะว่าท่านถูกพระเอ็มวัยยี่สิบสามปี
พระลูกวัดเนี่ยทำร้ายจนต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
พระอธิการสมคิดเนี่ยบาดเจ็บ
ตาบวมทั้งสองข้างต้องใส่ที่ครอบตาปิดไว้
อกจากนี้ยังมีบาดแผลที่ข้อมือ
ฟกช้ำตามร่างกายอีกหลายแห่งนะคะ
พระอธิการสมคิดเล่าว่าพระเอ็มผู้ก่อเหตุเนี่ย
บวชที่วัดนี้ถึงเก้าเดือนแล้ว
ท่านเนี่ยเป็นคนบวชให้เองแท้

ส่วนพ่อไปมีครอบครัวใหม่ ตลอดเวลาที่บวชเป็นพระเนี่ยค่ะสภาพท่านเจ้าอาวาสต้องปิดตาไว้เลยนะคะ เขาบอกว่าตลอดเวลาที่บวชเป็นพระ ส่วนใหญ่อยู่แต่ในกุฏิไม่ทำกิจของโอ้ย

ในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสค่ะ

ถ้าไม่ฟังก็จะต้องให้ศึก

ท่านถึงกุฏินึกว่าจะมาศึกค่ะ
ที่ไหนได้โอ้โหหยิบมีดทำครัวมาเลยจะมาแทง

ล่าสุดช่วงสิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้
ตำรวจสพเขาชัยสนพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

นิติวิทยาศาสตร์ที่กุฏิพระอธิการสมคิด

เก้าอี้ล้มระเนรนาศข้าวของนี่กระจัดกระจาย

ตอนพระเอ็มเป็นคนเดินเข้ามาในกุฏิ

เพราะว่าได้ยินเสียงเจ้าอาวาสร้องให้ช่วยค่ะ

หน้าห้องโถงหน้ากุฏิสภาพคือ

แล้วก็เดินวนไปวนมาอีกประมาณเกือบนาที

ไปส่งโรงพยาบาลกันนะคะ
ส่วนพระเอ็มหรือนายรัชานนท์ชุมชู

ก็รับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายเจ้าอาวาสจริง
เพราะไม่พอใจที่บอกให้เขามาศึก

ที่ลงมือไปนั้นเพราะไม่อยากศึกไม่มีที่จะไป ก็ ค่ะ
ต้องการอยู่ใกล้ๆกับอัฐิแม่ที่เก็บไว้ที่วัดนี้ นายเอ็มยังสารภาพด้วยว่าเคยมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดจริงแต่เลิกเสพยาหันเข้าหาธรรมะแล้ว

แต่ตำรวจค่ะแน่นอนว่าก็ต้องนำตัวไป

แต่ก็ต้องดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าอาวาสต่อไปค่ะ

แล้วใจต้องเย็นกว่านี้นะ

อายุหกสิบสามปีคนขับรถและผู้ดูแล
พระอธิการสมคิดก็เล่าถึงอาการบาดเจ็บล่าสุดว่า

ตามร่างกายเนี่ยดีขึ้นแล้วค่ะ

หมอยังคงต้องใช้ผ้าก๊อตปิดตา
แล้วก็จะมีการผ่าตัดตาเย็นนี้เลยนะคะ

ต้องอยู่โรงพยาบาลไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ
เห็นใจเจ้าอาวาสนะท่านอายุมากแล้วเนาะ